ยังอยู่ที่เรื่องโควิดนะฮะกระทรวงสาธารณสุขไทยเตรียมประกาศให้
ออกประมาณนี้มันมาแล้วมันก็ไปมันไม่มีความรุนแรง
จริงแล้วนี่คือเป้าหมายที่จะให้โควิดเนี่ยเป็นเพียงโรคประจำถิ่นเท่านั้นครับ

ยุทธศาสตร์ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือจะให้ไทย
ทำให้โควิดสิบเก้ากลายเป็นโรคประจำถิ่นให้ได้
ทำให้ได้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเชื้อ
อัตราผู้ป่วยและการเสียชีวิตต้องลดลงเหลือ
จะเข้าข่ายโรคประจำถิ่นทันทีนี่คือเป้าหมายครับ
แต่ก่อนจะไปถึงเป้าหมายกระบวนการเป็นยังไง

สองเข็มเนี่ยอย่างน้อย คือคือบ้านเราพร้อมขนาดนั้นแล้วอะ

แล้วต้องทำให้โควิดเนี่ยเลิกสักทีหยุดกลายพันธุ์กันสักทีไม่กลายพันธุ์ไม่มี
การเพิ่มเชื้อเพิ่มเติมนี่คือเป้าหมายและคาดว่าภายในปีนี้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนค่ะ
มาสไว้แล้วมันจะทำได้ยังไงมันยังป่วยมันยังตายมันยังติดเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น

ตัวเลขต่างที่เป็นตัวชีวัตรเนี่ยมันต้องมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น
สิคะ ถือว่าเป็นเป้าหมายถือว่าเป็นเป้าหมาย
ในการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพของกรมควบคุมโรคนะฮะ
ให้เรื่องของตัวเลขตัวเลขโอมิครอนไทยทะลุเกินครึ่งหมื่น
ทะลุเกินครึ่งหมื่นคือ ห้าพัน กว่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดโอมิครอนไปเยี่ยมเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดแล้วฮะ
สายพันธุ์ที่ติดมากก็คือสายพันธุเดลต้า
สายพันธุ์ที่รอลงมาก็คือโอมิครอนนี่แหละ
ส่วนคาดการณ์จำนวนผู้ติดโควิดอันนี้คาดการณ์นะ
คาดการณ์จำนวนผู้ติดโควิดหากประชาชนคนไทยกาดตก
รับรองว่ามกรากุมภามีนาเมษาไม่ต้องร้องเพลง

มกรากุมภาตัวเลขของคนติดโควิดเนี่ยจะพุ่งไปถึง สองหมื่น
และถ้าหากยังมีการละเลยเพิกเฉยไม่สนใจกาดตก
ตัวเลขของมีนาเมษาจะปลาเข้าไป
สองหมื่นอันนี้ต่อวันนะฮะ สองหมื่นสามหมื่นต่อวัน ต่อวัน

ถ้าหากคนไทยยังคงเคร่งครัดในเรื่องของการดูแลตัวเอง

ดูตัวเลขของการฉีดวัคซีนบ้างนะครับ

มกราคมฉีดไปสามแสนกว่าเกือบสี่แสนเยอะนะฮะ
เยอะขึ้นมาแล้ว สามแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด

ส่วนภาพรวมประเทศไทยฉีดปลาเข้าไป ร้อยเจ็ดล้านสี่แสนสามร้อยสิบห้า โดสแล้วนะฮะ
นี่คือตัวเลขของการฉีดวัคซีนล่าสุดนะครับ